สำหรับคดีระเบิดและเหตุการณ์การวางเพลิงในพื้นที่ เจ็ด จังหวัดภาคใต้นะครับ
ตอนนี้ความคืบหน้าทางคดีนั้นก็คืบหน้าไปอย่างต่อเนื่องนะครับ
และล่าสุดนี้ศาลทหารอนุมัติหมายจับหนึ่งในมือวางระเบิดที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ระเบิดในพื้นที่อำเภอหัวหิน
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับจากการตรวจสอบประวัติของผู้ต้องหารายนี้
เบื้องต้นพบว่ามีประวัติติดตัวรวมทั้งเคยเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ระเบิดที่เกิดขึ้นบนเกาะสมุย
ครับ พลตำรวจเอกศีวรารังสีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เดินทางไปยังมณฑนทหารบกที่ สิบห้า จังหวัดเพชรบุรี
เพื่อขออนุมัติหมายจับผู้ต้องสงสัยก่อเหตุระเบิดและวินาศกรรม
ในพื้นที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา
สารทหารใช้เวลาในการพิจารณาพยานหลักฐานของตำรวจอย่างละเอียด
ก่อนจะอนุมัติหมายจับในอัสมีนกาเต็มมาดีอายุ ยี่สิบเก้า ปีชาวจังหวัดปัตตานี
ในข้อหาร่วมกันมีระเบิดซึ่งใช้เฉพาะแต่การสงคราม
และพยายามวางเพลิงเผาทรัพย์ของผู้อื่น
จากการตรวจสอบประวัติอาทยากรพบว่า
นายอัสมีนมีหมายจับในหลายพื้นที่

หมายอาญานะฮะ หลักฐานสำคัญที่นำไปสู่การออกหมายจับ
และเชื่อมโยงกับการก่อเหตุคาร์บอมในพื้นที่เกาะสมุย
นั่นคือลักษณะของการประกอบระเบิด
และแผนประทุศกรรมที่มีความคล้ายคลึงกัน
การตรวจสอบจากสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
เชื่อว่านายอัสมีนยังคงกบดานอยู่ในประเทศไทย
ผู้ต้องสงสัยอีกหนึ่งคนเป็นชายไทยอายุประมาณสามสิบปี
หมวกแก๊ปและแว่นตาสีดำสะพายกระเป๋า
ปรากฏตัวอยู่บริเวณถนนภูนศุกร์
แหล่งท่องเที่ยวสำคัญของอำเภอหัวหิน
เมื่อช่วงเช้าของวันที่สิบสิงหาคม
ก่อนเกิดเหตุระเบิดเพียงหนึ่งวัน
เป็นเบาะแสสำคัญที่อาจจะนำไปสู่การออกหมายจับผู้ต้องหาอีกหนึ่งคนภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้
การสืบสวนของชุดคลี่คลายคดีเบื้องต้นเชื่อว่า
ผู้ก่อเหตุในจังหวัดประจวบคีรีคันมีเพียงสามคน
และแบ่งหน้าที่กันทำอย่างมืออาชีพ
และแบ่งกลุ่มการก่อเหตุ หนึ่ง จังหวัดต่อ หนึ่ง ทีม
จึงทำให้แผนประทุศกรรมมีความเชื่อมโยงกัน
นอกเหนือจากการมีภูมิลำเนาในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
แต่ก็ยังเร็วเกินไปที่จะสรุปว่าเป็นปมเหตุทางการเมือง
ปกติคนในสามจังหวัดเขาจะไม่ก้าวออกมานอกเขตนะฮะ
เขาก็อยู่แค่สี่ห้าจังหวัดแค่นั้นไม่เกินสตูล นะครับ
ถ้าเชื่อถึงลัทธิแบ่งแยกดินแดนนะฮะก็ไม่เกินนั้นแหละครับ
คราวนี้ส่วนเหตุที่มันก้าวมานอกนอกเขตห้าจังหวัดนี่
ก็ต้องไปพิจารณาอีกทีว่าเพราะอะไรครับ

ผมทำสำนวนว่ากันตามพยานหลักฐาน
สำหรับคดีระเบิดและวินาศกรรมในพื้นที่เจ็ดจังหวัดภาคใต้
สารได้อนุมัติหมายจับแล้วสองคน
คือนายอาฮามะเล็งหะที่ก่อเหตุในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต
และนายรุษรันใบมะก่อเหตุในพื้นที่จังหวัดประจวบคิริขันธ์
ผ่านมากว่าสามสัปดาห์ที่ตำรวจเร่งคลี่คลายคดีระเบิดกวนเจ็ดจังหวัดภาคใต้
ทุกครั้งที่มีการออกไม้จับ
พลตำรวจเอกศีวราต้องเดินทางไปขออนุมัติหมายจับด้วยตัวเอง
พร้อมยืนยันว่าคดีความมั่นคงคงทำเร็วไม่ได้
เพราะทุกอย่างต้องเป็นไปตามพยานหลักฐานตอบทุกปมข้อสงสัยของสังคม

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน